คุณผู้ชมอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกัน
ฉันเข้าไปดูในติ๊กต๊อกของผู้หญิงคนนึงที่เธออัดคลิปไว้
เธอเนี่ยก็แซ่บไม่เบาเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถในสภา
คือเธอบอกว่าเธอต้องไปทำธุระในนั้นจริงสะพาน
ในบริเวณนั้นใครจะเข้าไปก็ได้ใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
มีคนเปิดที่กั้นให้เธอเข้าไปจอด
แล้วพอเธอกลับมามันกลายมาเป็นประเด็นกลายมาเป็นเรื่องเลย

นี่ก็มีธุระที่ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะ
ที่จริงมันก็ให้ประชาชนเข้าได้ทั่วไปแหละ
แต่ที่จอดรถคือแน่นมาก
ก็วนอยู่ประมาณสามรอบ
จนมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งโบกมือแล้วก็เปิดแผงกั้นให้ลงมา
ฉันตกใจฉันโดนใบสั่งแล้วก็โดนล็อก

เจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจที่นี่โดนด่ากันระนาวเลย

ไงฉันก็ถามสอสอชื่ออะไรคะ
ตำรวจก็เลิกลักแกแล้วบอกว่า
ชื่อชื่อไอชื่อ ฉันก็ถามสสที่ไหนเหรอคะก็บอกสส พรรค ชื่อเลยบอกให้ฉันเอาบัตรประชาชนให้ให้ฉันไปเดินถ่ายเอกสารแกฉันไปเดินถ่ายเอก
ที่แต่มันไม่มีใครให้ฉันถ่ายเพราะเขาไม่มีที่ถ่ายเอกสาร ตอนนั้นฉันก็เริ่มขึ้นใช่ไหมฉันบอกว่า
ให้โทรหาสสคนนั้นลงมาคุยกับฉันเลย มันมีปัญหาอะไรกับ
ที่จอดรถขนาดนี้ใครจะไปรู้ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี สรุปตำรวจนาง
ก็ไม่โทรเอาบัตรฉันไปถ่ายรูปไว้แล้ว

มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
จริงถ้าเกิดใครที่เคยไปที่รัฐสภาจะรู้นะ

เขาจะเปิดให้ทางที่จอดรถสวนสัตว์ดุสิต
เป็นที่จอดรถสำหรับคนเข้ามาติดต่อที่สภา
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอไม่มีสวนสัตวศิษฐ์แล้วไง

เพราะว่าไหนวันไหนมีประชุมสภาสสล่ะสวล่ะข้าราชการอีกนะคะ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ

มันเป็นที่จอดรถของสอสอโดยเฉพาะในวันที่ประชุม

แต่ทีนี้วันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นดราม่า
เพราะว่าเธอต้องเข้าไปทำธุระที่รัฐสภา
ที่จอดมันก็ไม่มีแหละวนหาอยู่สามรอบอย่างที่เธอบอก
จนมีเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกับมาเปิดแผงกั้นให้

อันนี้ต้องดอกจันทร์เอาไว้นะ
ตัวเธอไม่ได้ไปเลื่อนแผงกั้นเอง
แต่มีคนมาเลื่อนแผงกั้นให้เธอ
แล้วเธอไม่รู้หรอกว่าเป็นช่องจอดประจำของสอสอนะ
ระหว่างนั้นเธอไปทำธุระใช่ไหม
ก็คงจะสอสอคนนั้นคงจะมาถึงแล้วไม่มีที่จอด
แล้วก็คงจะไปด่าตำรวจสภานี่แหละค่ะ
ตำรวจสภาก็เลยต้องมาล็อกล้อต้องมาเขียนใบสั่งเธอ
เธอก็พยายามจะอธิบายนะว่าอ้าว
ก็ในเมื่อมีคนมาเปิดแผงกั้นให้เองน่ะ

หลังจากนั้นก็หิวน้ำก็ไปกินน้ำจนกลับมานี่แหละค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาบัตรประชาชนไปถ่ายรูปไว้

บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่หรือเปล่า
จริงปัญหามันอยู่ที่สอสอคนนั้น
สอสอคนนั้นไปโวยวายไปด่าเจ้าหน้าที่ทำไม

แล้วอย่างหนึ่งที่เราแบบตื๊ดเซ็นเซอร์ไว้อะ จมันก็เขียนว่า

ว่าสอสอคนนั้นน่ะชื่อเล่นอะไร

อยู่พักไหน เป็น สสจังหวัดไหนเก้าอี้ โต๊ะ ผ้าม่า
เธอก็เลยไปดูประวัติไปค้นประวัติสอสออ๋อ
เคยเป็นข่าวดังนี่เมื่อปีหกสี่
ตอนนั้นที่เอารถที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าน่ะ
มาจอดแล้วมาชาร์จมาชาร์จไฟที่อาคารรัฐสภา
ตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าอ้าวทำไมมาใช้ไฟหลวงล่ะ

ทีนี้ นักข่าวของเราค่ะ ก็เลยไปสอบถามคือหน้าเขาเลือนนะตอนที่พูดกับฉันนะ
สอบถามทางด้านที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
ฐานะโฆษกประจำสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรนะคะ
ก็คือเรือตียุทธนาสัมเภาเงินค่ะ
บอกว่าอ๋อที่รัฐสภามีที่จอดรถอยู่จำกัดจริง

ประชาชนสามารถนำรถเข้ามาจอดได้ปกติ
วันธรรมดาในที่นี้หมายถึงวันที่ไม่ได้มีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาจะเอาแผงกั้นมากั้น
เป็นการสำรองที่จอดให้กับสมาชิกผู้แทนรัศดร

แล้วก็บอกนะว่าไม่ใช่เพียงประชาชนเท่านั้นนะ

สมาชิกรัฐสภาเองสื่อมวลชนเอง

มันยาก ถ้าใครเคยไปมันยากจริง ใช่ค่ะ ใช่
แล้วกรณีที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่มายกแผงกั้นออกให้ไปจอดเนี่ย
อันนี้คือท่านก็บอกนะว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

แต่เป็นคนขับรถของคนที่มาติดต่อ
หรือว่าเป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในรัฐสภาหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นเธอวนหาที่จอดหลายรอบ
อาจจะหวังดีเอาแผงกั้นออกให้หรือเปล่า
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็ไม่ได้มีการเสียค่าปรับด้วยนะคะ จะมีอยู่ประมาณ สามร้อย คัน ที่จอดรถของรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ย ก็ต้อง เรียนตรงๆว่ามีอยู่จำนวนจำกัดนะครับ

ใช้เวลาในการวนรถนิดหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในส่วนของประชาชนอย่างเดียวนะครับข้าราชการเองเนี่ย
ก็จะเห็นแม้กระทั่งสื่อมวลชนนะครับบางทีมามีที่จอดรถเรามาแล้วไม่หาที่จอดรถไม่ได้ก็จะวน ก็จะวนอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็จะจะสามารถจอดรถได้
ผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย
เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่ความรับผิดชอบ
ตามที่ระเบียบหรือกฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่ของเขาไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ

ว่าไม่ว่าจะเป็นสภาเก่าหรือสภาใหม่จอดรถยากจริง
ใช่ค่ะทีนี้เราก็อยากรู้ไง
คือเธอ ก็พูดชื่อ มาแล้วแหละ ว่าส ส คนนั้น คือใครจะพาสถานที่ unseen กันบ้างค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยโทรไปที่เบอร์มือถือของสอสอคนนี้ค่ะ
มันบอกว่าไงรู้ไหมคือปลายทาง

ทีนี้เขาบอกว่า คุณหัวเราะอะไร?
คือจะบอกว่าตอนที่โทรไปเนี่ยปลายสายเขาบอกว่าไง

ทีนี้ก็เลยต้องรอให้ทางเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเธอผู้หญิงคนนี้
เปรียบเทียบว่าเหมือนกับเธอโดนหยุมหัว
แต่จริงมันไม่ได้มีเหตุการณ์มาหยุมหัวมาอะไรนะ

เพียงแต่เธอมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ